ดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างดีกว่าแล้วก็นำเสนอไว้เยอะนะครับ
ขโมยที่ตลาดบ้างร้านค้าบ้างหรือในบ้านด้วยก็มีเหมือนกัน
อย่างที่นี่ที่หอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นก็โดนเหมือนกันนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่หอพักแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ยี่สิบ
ซอยพร้อมมิตรบ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
กล้องเนี่ยก็จับภาพไว้ได้คนนี้ผู้ชายคนนี้แอบปีนขึ้นมาที่บริเวณด้านหลังของหอพักนะครับนี่
เดินอยู่บนกำแพงอยู่พักหนึ่งนะครับ
จากนั้นครับเขาไปหยิบไม้ถูพื้น
ลักษณะเหมือนเอามาเนี่ยนะฮะมาปิดเอาไว้ตรงกล้องวงจรปิดนะครับ
มองไม่เห็นเลยทีนี้ อ่าไม่ได้เห็นนะนะเพราะว่าไม้ถูพื้นมันจะมีผ้าอยู่ใช่ไหมล่ะ
ก็มาปิดวางเอาไว้แบบนี้จากนั้นครับผู้ชายในภาพเนี่ยก็เข้าไปตามห้องพักภายในหอพัก
แล้วก็พยายามนะครับจะไขประตูห้องพักห้องหนึ่งแต่พอไขไม่ได้ก็เดินออกไปหน้าหอพัก
จากนั้นก็วนเวียนอยู่พักหนึ่งที่บริเวณลานจอดรถก่อนจะหลบหนีหายไป
โอ้แต่ยังดีอยู่อย่างเพราะว่าอะไรกล้องวงจรปิดที่หอพักแห่งนี้เขามีหลายตัว
ก็ได้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่เดินตะเวนไปทั่วนะครับ
เอาล่ะ ผู้ชายคนนี้พอมาแล้วเขาก็ไปใช่ไหมแต่ผู้พักอาศัยภายในหอพัก
เขาบอกว่ามีของถูกขโมยไปนะ
เจ้าของหอพักบอกว่าจากการตรวจสอบผู้ที่มาพักอาศัยภายในหอพักแห่งนี้
พบว่ามีโน้ตบุ๊กของนางสาวนัดดาพรสินชัย
ผู้พักอาศัยหายไปหนึ่งเครื่อง
เงินสดประมาณหนึ่งร้อยบาทก็หายไป
กระเป๋าสะพายมูลค่าห้าร้อยบาทหนึ่งใบก็หายไป
รวมไปถึงรองเท้าแตะหนึ่งคู่
ข้าวกล่องหนึ่งกล่องก็หายไปด้วย
เอาล่ะครับเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องฝากไปยังคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เพราะดูจากพฤติกรรมแบบนี้แล้วเราได้เห็นแล้วแหละว่าไม่ได้มาดีแน่
ใช่ไหมคะครับหลักฐานชัดเจนนะคะ
ก็ตามกันไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม